มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องของความตั้งใจของแฟนสาว
ที่จะเซอร์ไพรส์แฟนนุ่มในวันรับปริญญาก็สั่งให้ร้านจัดช่อดอกไม้
เดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตกันนะคะ เซอร์ไพรส์ด้วยการให้ดอกไม้ที่มีมูลค่าแบบเนี้ย ฮะ อุ้ยนี่กี่
อันนี้เป็นแบงค์พันธุ์นะคะเอามาจัดแซมกับดอกไม้ห้าหมื่นบาท ครับ
ก็คือแบงค์พันเยอะเลยค่ะก็สั่งร้านดอกไม้ร้านดอกไม้ก็จัดการจัดช่อให้
แล้วเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อที่จะไปส่งให้กับแฟนหนุ่ม ฮะ
ที่ร้านอาหารซึ่งเขาเลี้ยงรับปริญญากันอยู่
ใช่ไหมคะแอปพลิเคชันนี้ก็ส่งแท็กซี่มานะคะ
ก็ส่งมอบกันไปแต่ปรากฏว่าดอกไม้ยังไม่ถึงมือผู้รับค่ะ
แท็กซี่คนที่ไปส่งของเนี่ยกดจบงานเรียบร้อยแล้ว

คราวนี้ก็เป็นเรื่องสิคะเพราะว่ามูลค่าห้าหมื่นบาท
ส่งไม่ถึงมือผู้รับเป็นเงินสดด้วย
หายไปแบบนี้ก็ต้องไปแจ้งความล่ะค่ะ
ผู้เสียหายรายนี้คือนางสาวบิวนะคะอายุยี่สิบห้าปี
เธอเล่าค่ะบอกว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ย
สั่งช่อดอกไม้เงินสดจากร้านแห่งหนึ่งที่ปากคลองตลาด
เอาไปเซอร์ไพรส์แฟนในงานกินเลี้ยงรับปริญญา
ย่านรังสิตที่ปฐุมธานี
ที่เราเห็นแล้วค่ะคุณผู้ชมช่อดอกไม้ทำมาจากแบงค์พันห้าสิบใบ
แซมไปกับดอกไม้ก็มีค่าจ้างจัดดอกไม้อะไรด้วย
ค่าส่งด้วย ห้าร้อยห้าสิบ ก็เป็นเงินเกือบ
ร้านจัดดอกไม้เนี่ยเขาจัดเสร็จเขาก็เรียกแท็กซี่
เขียวเหลืองค่ะนะคะหมายเลขทะเบียนหนึ่งมมขอไข่

เป็นภาพที่ไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ก็จะเห็นตอนที่แท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปเนี่ย
รับช่อดอกไม้ช่อนี้จากทางร้านไป
อันนี้คือข้อดีจากการเรียกผ่านแอปคือ
คราวนี้เราตรวจสอบได้ มันมีระบุเอาไว้นะคะ ครับ
คนขับดอกไม้ชื่อคนขับแท็กซี่ชื่ออะไร

แต่เนี่ยค่ะก็หลังจากนั้น

พอถึงมือผู้รับปุ๊บเขาก็กดจบงานก็เป็นอันรู้กัน
เขาก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก่อนจะไปส่ง
ก็ต้องมีโทรศัพท์ไปบอกก่อนปรากฏว่าช่อดอกไม้เนี่ยไม่ถึงมือคนรับ
แต่คนขับแท็กซี่กดจบงานไปแล้วอ้างว่าส่งดอกไม้เรียบร้อยแล้ว
โทรหาก็ไม่ได้โทรนะคะตามเบอร์ที่ทางร้านแจ้งเนี่ย
ไล่ไปดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ารถแท็กซี่ไปที่ไหน
แต่คือไปตรวจสอบ กล้องวงจรปิดที่ร้านที่เขาเลี้ยงรับปริญญากัน
ก็ไม่ได้ไปส่งตรงจุดนั้นด้วยนะคะแล้วสำคัญก็คือติดต่อไม่ได้เลยอะ
หายสาบศูนย์ไปพร้อมกับช่อดอกไม้ที่เป็นมูลค่าห้าหมื่นบาทช่อนั้นค่ะ
เขาก็เหมือนอ้างว่า เขาเอาไปให้แบบเหมือนคนคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
เหมือนว่าไม่ได้โทรหาปลายทางแล้วแบบมีคนออกมารับดอกไม้พอดี
เขาก็เลยให้คนนั้นไปหนูก็เลยแบบว่าเหมือนจี้เขาว่า
งั้นพี่ก็กลับมาเลยมาชี้ว่าเอาไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อ้างว่าเขาอะมีงานอื่นต่อ แบบอยู่แถวบางบัวทอง
เขา ก็เหมือน อ้าง ว่า โอ้ แต่เรื่องนี้ สำคัญนะ คะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ของธรรมดา
มันเป็นเงินสดคนรับก็จะต้องเป็นผู้รับที่เขาระบุเอาไว้
อันนี้เป็นความสำคัญนะคะผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพคลองหลวง
จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้นะคะตำรวจนัดคนขับแท็กซี่เข้าให้ปากคำ
แต่ก็ไม่ได้มาตามนัดเขาก็เลยร้องเรียนเรื่องนี้ไปกับเพจเฟซบุ๊ค
สายใหม่ต้องรอดเพราะอันนี้เนี่ยไม่ใช่เสียเงินอย่างเดียว
เสียความรู้สึกด้วยนะคุณนัทพงศ์มันเป็นนาทีนั้นที่อยากจะไปเซอร์ไพรส์
เพราะเขาเลี้ยงกันอยู่มันต้องวันนั้นด้วย
คือแทนที่จะได้เซอร์ไพรส์แฟนในวันสำคัญก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์
แล้ววันนั้นเป็นวันสำคัญของทั้งคู่ด้วย
คือแฟนเองเนี่ยก็เตรียมที่จะเซอร์ไพรส์เขา

คือเนี่ยค่ะเธอก็ถูกขอแต่งงาน
แต่แทนที่ในวันนั้นเธอก็จะได้มอบอะไรดีที่เตรียมไว้
และตั้งใจให้กับแฟนนุ่มมันก็ไม่มีสิ่งนั้น
ทุกอย่างมันผิดมันคลาดมันเคลื่อนไปหมดเลย ไปหมดเลยโอ้โหนะคะเนี่ยค่ะเรื่องนี้
ทางร้านดอกไม้เนี่ยนะคะไปแจ้งความที่สอนอบางเสาทง
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วร้านดอกไม้ก็น่ารักมาก
คือเขาบอกเขาเองก็เป็นคนเรียกรถใช่ไหม
เขาก็จะรับผิดชอบเขาคืนเงินให้กับผู้เสียหาย
นัดคืนเงินกันที่โรงพักนะคะ ซึ่ง ทางผู้กำกับสนบางเสาธงเนี่ยก็บอกว่าเบื้องต้นคนขับแท็กซี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เข้าข่าย
ความผิดฐานยักยอกทรัพย์แล้วตอนนี้ก็ทราบแล้วนะคะว่าเป็นใครนะคะคนขับแท็กซี่รายนี้ก็กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่านัดมาสอบปากคำก็ไม่มาด้วยนะคะ อืม